เมื่อวานนี้นะคะเธอประกาศผ่านไอจีส่วนตัวนะคะว่าเธอติดโควิด สิบเก้า
คือเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเรียกว่าก็ไทม์ไลน์แตกคุณผู้ชม
แจ้งข่าวผ่านไอจีของเธอนะคะบอกว่าเธอไม่สบาย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
จากอาการอาหารเป็นพิษก็คือท้องเสียนั่นเอง
หลังจากนั้นนะคะก็มีไข้ต่อเนื่องค่ะ

เมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอีกรอบค่ะ

แล้วก็ตอนนี้ได้เข้ารักษาตัวที่ฮอสพิเทลเรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยตอนนี้นะคะยกเลิกคิวงานทั้งหมดในช่วงนี้ไปก่อนค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
ก็คือเธอไปทำงานตามที่ต่างนี่แหละค่ะ

ก็เมื่อช่วงเช้าได้พูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพอเธอเริ่มมีอาการป่วยค่ะ
กระทั่งนี่แหละค่ะอย่างที่บอกไปนะคะผลบวกออกในวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็สอบถามอาการล่าสุดนะคะ

ก็คือเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องรักษาตัว สิบสี่ วันนะคะ
ตามกำหนดแล้วก็ฉีดวัคซีนครบแล้วนั่นเองนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ติช่าหายไวด้วยแล้วกันนะคะ